บอกแล้วว่ากลับมาเนี่ยดิฉันมีอะไรมาแทงตาคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะ

เอาใจชาวแก้งกวางแล้วก็สาวทั่วประเทศเลย
อันนี้เป็นภาพก่อนหน้านี้นะคุณดูซิกแพคฉันนับ

เขาบอกว่ามาโชว์ซิกแพคให้ระถวยหัวใจตั้งตารอเอาไว้เลยพี่แจ๊ค
เพราะว่าพี่กำปั้นบอกเลยนะคะว่ากำลังจะมีโฟโต้บุ๊กไม่ได้มาคนเดียวด้วย
เอาเพื่อนมามัดรวมซิกแพคกันเลยทั้งพี่เจจินไตรแล้วก็พี่เต้นันทสาย

นี่เธอฉันตาลายวันพระมากเลยเนี่ยทำบุญมาฉันตาลาย
ถือว่าเป็นขนมปังเวลาเราโยนให้ปลาดุก
ปลาดุกปลาสวายเนี่ยเป็นลอนอย่างนี้นะ

รับรองความเด็ดเผ็ดกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็แถมให้อีกหนึ่งความฟินด้วยนะคะ
ในปีนี้พี่กำปั้นบอกเลยว่าตกปากรับคำแล้วจะเล่นซีรีส์แนวชายรักชายเป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ
ตายไปฟังดีกว่าเขาสี่สิบแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมยังแน่นขนาดนี้
ไปดูดีกว่าค่ะเรื่องราวทั้งหมด
ประมาณปลายพฤษภาคงจะได้เห็นภาพกัน
จะเป็นไฮเล่มสองครับถ่ายกับเจจินไตกับเต้นันทศัยแล้วก็จะมีน้องพลอยเจมาแจมด้วย
เป็นคาแรคเตอร์ของเราไปแล้วเนอะเราก็อยากจะทำให้ทุกคนรู้ว่า สามสิบ กว่า สี่สิบ กว่า
ก็ยังแซ่บแล้วก็ยังดูดีได้ถ้าการออกกำลังกายและดูแลตัวเอง
นี้ก็จะเป็นแนวสปอร์ตแล้วก็จะแยกคาแรคเตอร์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ของผมก็จะเป็นนุ่มสายธรรมะไม่ใช่ก็จะเป็นสไตล์แบบนักร้องนักดนตรีอะไรอย่างนี้ครับผม
เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่ามีบท ให้มาเลือกเยอะมากบทแนวสาววายแนวเกย์อะไรอย่างนี้
เราก็เลือกรับเล่นบทนี้เพราะว่าเป็นบทที่ดีแล้วก็ น่าสนใจ
จะรอดู ฉันจะเล่าให้ฟังก่อนจะไปถึงเขาถ่ายนี่เดี๋ยวเขาวันเกิดพี่ชูชัย
ฉันรู้มาก่อนเลยเขาจะใส่ตะปิ้งเพชร พี่ชูชัยเจ้าของร้านเพชรเนี่ยนะ
ใช่คุณผู้ชมรอดูเลยนะคะนี่มีคนจองไปงานอีกวันเกิดพี่ชูชัยแล้ว

เธอเป็นผู้หญิงพักก่อน

โจอี้บอยนะคะก็เร็วนี้จะมีคอนเสิร์ตนะคะ
การก็ตอนนี้ยังทรงอยู่นะคะก็ยังส่งกำลังใจให้ให้บ้างนะคะ
ส่วนนี้คือแม่โก้ใช่ไหมคะธีรศักดิ์